กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันนี้พาลงใต้ไปทำความรู้จักกับงูขี้สงสัยกันหน่อยค่ะ
งูที่มีดวงตากลมโตเหมือนสงสัยอะไรบางอย่าง และเป็นผู้ช่วยชั้นดีในการที่จะรักษาระบบนิเวศในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ใครที่เคยไปอุทยานแห่งชาติเขาหลักลำลู่ในพื้นที่ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา
ถือว่าอาจจะมีโอกาสได้พบกับเจ้างูขี้สงสัยเนี่ยค่ะหน้าตาน่ารักจนใครๆก็คิดว่าไม่มีพิษ
แต่เจ้างูตัวนี้นะคะถือว่าเป็นงูที่มีดวงตากลมโตเหมือนกำลังสงสัยอะไรบางอย่างตลอดเวลา
ก็เลยได้ชื่อว่าเจ้างูขี้สงสัย ทีนี้ตัวงูเองก็มีลายสาบเขียวควันดำอะค่ะ
มีเกร็ดตามลำตัวแต่ละเกร็ดก็จะมีสันนะคะ
ส่วนที่ท้องก็จะเป็นลักษณะของสีขาวแถบดำอย่างเห็นได้ชัดเจนแบบนี้ค่ะ
ในวัยอ่อนนะคะด้านบนส่วนหัวของงูจะมีโทนสีชมพูอมแดงสด
แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อโตเต็มวัย แล้วก็มีพฤติกรรมตามปกติจะไม่ก้าวร้าว
แต่เมื่อจวนตัวหรือว่าต้องป้องกันตัวก็จะตอบสนองด้วยการกัด
แล้วก็ยังไม่มีรายงานเรื่องของระดับความรุนแรงนะคะ
อย่างไรก็ตามงูตัวนี้ถือว่าสำคัญต่อระบบนิเวศ
ช่วยรักษาความสมดุลแล้วก็ช่วยควบคุมประชากรงู
ทั้งงูมีพิษและงูไม่มีพิษค่ะ